วันนี้มาติดตามกันกับเรื่องของนายเปรมชัยกรณสูตร
บินไปตรวจสอบเรื่องของการครอบครอง
ว่าไปลุกล้ำพื้นที่ป่าหรือไม่ครับ เรื่องนี้ครับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงความคืบหน้า
ของนายเปรมชัยกรณสูตรว่ามีที่ดินที่มีปัญหาการออกโฉนดไม่ชอบด้วย
นศสามจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแปลงพื้นที่กว่าหนึ่งหมื่นไร่
ซึ่งได้มีการเพิกถอนไปแล้วทั้งหมดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ครอบครองที่ดินอีกกว่าสองร้อยไร่ที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
รวมไปถึงกรณีรังเย็นรีสอร์ทอำเภอภูเรือ
ที่มีการสั่งให้เจ้าหน้าที่นั้นไปตรวจสอบความถูกต้องของที่ดิน
แล้วก็ใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรมซึ่งเปิดขึ้นมานะครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยต่ออายุเรื่อยมาจนล่าสุดคือปี สองพันห้า
ผู้ครอบครองก็เป็นชื่อของบริษัทที่ไม่ใช่นายเปรมชัย
ระบุว่าหากกฎหมายเปิดช่องจะขยายผลตรวจสอบที่ดินที่อื่นด้วยครับ
ตรวจสอบไปอีกครั้งหนึ่ง ว่าที่ดินเป็นอย่างไรแต่ไม่ใช่ชื่อของ ของบุคคลดังกล่าวเป็นชื่อในนามบริษัท แล้วก็มีผู้ที่ยื่นขอเนี่ยไม่ใช่ชื่อนี้นะครับแต่ว่าก็สั่งให้ตรวจสอบด้วย ก็เป็นเป็นเรื่องที่เป็นข่าวอยู่ขณะนี้นะครับ จะมีการขยายผลไปสอบอ่าการถือครองที่ดินของคุณเปรมชัยในแปลงของด้วยไหม เอ่อถ้าถ้ามี ข้อกฎหมายใดที่ต้องตรวจสอบก็ตรวจสอบนะครับ
หมายความว่าถ้าเป็นที่ป่าทางป่ามาให้ตรวจสอบเราก็ตรวจสอบ
เป็นที่สาธารณะให้ตรวจสอบแล้วก็ตรวจสอบนะครับ

นะเพราะว่าดำเนินตามการกฎหมายทุกอย่าง
เพื่อไปตรวจสอบว่าไปเกี่ยวข้องกับนายเปรมชัยอย่างไร
แล้วก็มีการลุกล้ำพื้นที่ของป่าหรือไม่นะครับ
ขณะที่นายพิมลภูลสง่าเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเลย
ทำหนังสือชี้แจงเรื่องที่ดินของนายเปรมชัย
ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเลยบอกว่า
ได้เพิกถอนเอกสารสิทธิดินนศสามก.
ของรังเย็มรีสอร์ทจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแปลงไปทั้งหมด
เนื่องจากว่านำหลักฐานสคหนึ่งผิดตำแหน่งมาขอออกเอกสารสิทธิ์
ทำให้กลายเป็นที่ดินที่ไม่มีหลักฐาน
ซึ่งประมวลกฎหมายที่ดินให้ถือว่าเป็นป่าครับ
แต่การเข้าทำประโยชน์ในปัจจุบันจะขออนุญาตกรมป่าไม้หรือไม่
ก็ต้องอยู่ระหว่างการตรวจสอบด้วยนะครับ